ขยบไปดูประตูสู่อีสานพาไปที่โคราชกันหน่อยค่ะ

พื้นที่ไหนต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม
เราพาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอพิมายกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม

มีบ้านเรือนประชาชนประมาณแปดร้อยครัวเรือน

อยู่ที่บ้านวังกลางที่หมู่สิบตำบลในเมืองอำเภอพิมายนะคะ
บ้านเนี่ยถูกหมู่บ้านนะนะถูกตัดขาด
การเดินทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านเนี่ย

ต้องใช้เรืออย่างเดียวในการรับส่งชาวบ้าน
แล้วระยะทางในการนั่งเรือเนี่ย

ถามว่าตรงนั้นน่ะน้ำสูงที่สุด

ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านวังกลาง
ผู้ใหญ่สมมาตรเลือดสงครามก็บอกนะ

เข้าออกหมู่บ้านลำบากมาก

มีเรือแค่ลำเดียวเองคุณทัศนัย

ทีนี้ก็เลยอยากจะขอขอการสนับสนุนเรือ
มาเป็นภาษณะให้ชาวบ้านได้สัญจร

แล้วใช้เรือลำเดียวไม่ได้

เวลาจะเข้าออกนอกบ้านคือรอเรือไม่ไหวแล้วไงคะ

นี่คือพื้นที่ที่พิมายนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่โนนสูงกันบ้าง
ที่บ้านทานประสาทตำบลทานประสาทค่ะ
ตรงบริเวณโรงเรียนบ้านทานประสาทเนี่ย
น้ำท่วมประมาณสักเมตรหนึ่งนะคะ

หน่วยกู้ภัยรื่นจิตอาสาที่อำเภอคง
ให้ช่วยกันขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้า

หลังจากที่ขนของขึ้นที่สูงแล้ว
มันยังไม่พ้นเลยอะดูสิน้ำก็ยังท่วมอยู่อะนะคะ
ทีนี้นอกจากมวลน้ำจากการระบายของอ่างเก็บน้ำ
ลำเชียงไกรตอนล่างมาแล้วเนี่ยนะที่มันท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำบ้านตะโกทุ่งที่อำเภอคงแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องเอาประชาชนเอาของมีค่าออกมาก่อน
ย้ายอพยพประชาชนมามาไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ
แล้วบางพื้นที่ก็ต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้าด้วย
เพราะว่ากลัวไงน้ำมาสูงแบบนี้กลัวจะเกิดไฟรั่ว
แล้วเดี๋ยวจะไฟช็อตไฟดูดเป็นอันตรายนะคะ
ส่วนภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วันนี้นะคะ
ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีการลงพื้นที่ที่ ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทย

ติดตามสถานการณ์น้ำที่นครราชศรีมาแล้วก็ที่ลุ่มน้ำลำเชียงไกร
รวมถึงจะเยี่ยมชาวบ้านมอบถุงยางชีพ
ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบที่น้ำเนี่ยท่วมที่เทศบาลตำบลบัลลังหนึ่งร้อยชุด
หลังจากนั้นก็จะลงพื้นที่บริเวณก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ
เก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างด้วย
นี่คือภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะ ครับ